ออกพรรษานี่หลายคนตั้งหน้าตั้งตานะ เพราะมันจะมีโอ้ยมีประเพณีมีพิธีมีงานอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
นครราชศรีมาค่ะจะออกพรรษาอยู่แล้วนะคะหลวงตารูปหนึ่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกไปแจกซองงานกระถิ่นถนนมันลื่นนะคะ
รถเสียหลักตกข้างทาง มรณภาพเลยนะคะ
นี่ค่ะรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างฮอนด้าเวฟสีแดงที่มันตกลงไปข้างทางนะคะ
ข้างทางเนี่ยเป็นไร่มันสำปะหลังข้าวของนี่กระจัดกระจายออกมานอกรถหมดเลย
มีซองกระถิ่นตกอยู่เกลือนด้วยแล้วก็มีร่างของพระภิกษุหนึ่งรูป
นอนหงายเสียชีวิตมรณภาพอยู่นะคะรถก็ตะแคงเท้งเต้งอยู่แบบนี้
มือขวาเนี่ย พระยังกำยางแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์ที่หลุดออกมาไว้แน่นเลย
เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงแล้วค่ะ
ทราบชื่อก็คือพระอธิการชะอ้อนปุญญพโรอายุหกสิบเก้าปีนะคะ
เหตุการณ์ที่ถนนสายเสริงสางคอนบุรี
ก่อนถึงจุดกลับรถอบตเสริงสางค่ะ
ชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์ก็เล่าบอกว่าพระอธิการชะอ้อนเนี่ย
เคยเป็นถึงอดีตเจ้าอาวาสวัดบันบ้านหนองหลักศิลานะคะ
ที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
แต่ปัจจุบันปลีกตัวออกมาปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดป่าบ้านบุงิ้ว

ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านเห็นพระชะอ้อนขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา
ซองงานกระถิ่นในหมู่บ้านหนองหลักศิลา

เพราะว่าพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเป็นวันออกพรรษา
ก็ใกล้จะถึงเทศกาลทอดกระถิ่น
หลังจากนั้นพระชะอ้อนก็หายตัวไปเลย

เจออีกทีก็คือนี่เลยค่ะ
รถล้มแล้วก็มรณภาพอยู่ตรงนี้นะคะ

เห็นว่ามีร่องรอยของการเสียหลัก
ก่อนที่จะไหลลงไปข้างทางด้วย
คิดว่าระหว่างทางเนี่ยฝนคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็เลยทำให้รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเสียหลัก

แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ค่ะ